ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้พระท่านเนี่ยขึ้นไปตัดแต่งกิ่งไม้ข้างบนต้นไม้
ทีนี้พอขึ้นไปปรากฏว่าขาไปติดอยู่กับซอกกิ่งไม้
เอาลงไม่ได้ค่ะเอาขาออกมาไม่ได้

แล้วก็การใช้เวลาของเจ้าหน้าที่ในการช่วยเหลือเนี่ย

นี่ไงคือคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมพระท่านถึงต้องปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แบบนี้
ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ที่วัดอ่าวลึกเหนือที่อำเภออ่าวลึก
จังหวัดกระบี่ค่ะเห็นอยู่ตรงโคนต้นไม้น่ะมีใครบ้างล่ะ
กู้ภัยเอ่ยชาวบ้านพระลูกวัดเองก็พยายามที่จะขึ้นไปช่วยเหลือ
คุณผู้ชมอาจจะยังมองไม่ชัดนะเดี๋ยวจะให้ดูมุมที่ชัดนะคะ
เพราะว่าที่ติดอยู่ด้านบนเนี่ยคือพระสันติคงเรือง
พระลูกวัดอ่าวลึกเหนือนี่ค่ะ สภาพที่ติดคาอยู่แบบนี้ โอ้
คือติดปั๊บเนี่ยแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดูสิคือพี่เบิร์ตเหมือนกับขาคร่อมอยู่
จะเอาออกมายังไงขาไปติดอยู่กับซอกกิ่งไม้
แล้วอยู่สูงจากพื้นสี่เมตรนะ
กู้ภัยต้องเอาบันไดปีนขึ้นไปแล้วจะช่วยพยุงตัวลงมา
แต่ว่าพระสันติท่านรูปร่างค่อนข้างใหญ่น้ำหนักตัวเยอะค่ะ
การช่วยเหลือก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
ช่วยไปประมาณสองชั่วโมงพยายามจะเอาตัวพระท่านลงมา

ทีนี้ต้องประสานไปยังชุดกู้ภัยที่สูง
ของทางอปพรอ่าวลึกเพราะว่าอะไร
เพราะว่ากู้ภัยชุดกู้ภัยที่สูงเนี่ย
เขาจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการช่วยคน

เขาจะต้องติดตั้งเชือกเชือกเพื่อโรยตัวพระสันติ

คือแปลว่าจะดึงตัวลงมาเลยไม่ได้
ต้องเอาขึ้นไปก่อน เพื่อให้ขาไม่ อ่าใช่

ใช่ค่ะแล้วใช้เวลาตรงนั้นอยู่อีกประมาณเป็นชั่วโมง

คือกว่าจะช่วยมาได้ คุณผู้ชมใช้เวลาสามชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมสังเกตสีของฟ้าเห็นไหม

ช่วยกันอยู่สามชั่วโมงจนฟ้ามืดนะคะ
จนเย็นแล้วอะ ใช่ค่ะถึงจะเอาตัวพระท่านเนี่ย
ลงมาจากกิ่งไม้ลงมาจากต้นไม้ได้
ทีนี้พอนำตัวลงมาก็ต้องมีการตรวจเช็คอาการ

เพราะว่าไปติดคาอยู่ข้างบนติดนานนะคะ

ก็นำตัวพระท่านลงมาแล้วก็ส่งที่โรงพยาบาลอ่าวลึกนะคะ
ให้ลูกศิษย์วัดทำเถอะนะ
หรือเด็กวัด เออให้ลูกศิษย์วัดทำเถอะครับท่าน